ระดับตำนานเขาบอกว่าตัวชงนมเลย
น้องเดมี่คุณผู้ชมขาปกติจะมีตัวแม่ตัวมันตก
เหตุการณ์นี้อาจจะไม่เกิดขึ้นกับเราเพราะว่าอะไร
จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะสาวสวยเท่านั้น

มีมหยุ่มหัวไหล่แบบหมั่นเขี้ยวพี่ใหม่คนสวยอย่างนี้นะคะ
คือตอนนั้นน้องเดมี่ไปออกงานกับคุณพ่อคุณแม่

น้องเดมี่ก็เอื้อมมือน้อยยุ่มหัวไหล่เบา
สงสัยผิวพี่ใหม่มันขาวออล่ากระแทกตากระแทกใจ
รูปนี้ก็เลยกลายเป็นไวรัลเรียกรอยยิ้มให้กับคนที่เห็นมีมนี้กันมากมายคุณผู้ชม
นะนอกจากจะร้อยมีมบอกเลยว่ายังเป็นหนูน้อยร้อยอีเวนต์อีกด้วยหลัง
ตอนนี้นะคะให้น้องเดมี่ออกงานด้วยนะคะก็มาเจอกับพี่ใบเฟิร์นคนสวยอีก
รูปแขนเนียนก่อนพี่ใบผิวดีไงแต่ว่าไม่ได้เกียมจะหยิกพี่ใบนะคะ
น้องชอบคนสวยคุณผู้ชมแต่มันมีช็อต feel ตรงที่ยายหนูน้อยเขาหาแบบ

เจอกับพี่เอลลี่คนสวยในงานอีเวนต์นี่
ดูสิสร้างตำนานอีกแล้วคือพ่อแมทเนี่ยอุ้มน้องอยู่นะ

ทันใดนั้นสายตาของน้องแป๋วแววเดมี่

แล้วก็หลายคนแอบแซวบอกว่าเดมี่กำลังเหล่ไหลอยู่หรือเปล่า

นี่แหละค่ะหลายคนก็แซวว่าเดมี่เนี่ยเขาชอบคนสวยจริง
บางคนก็แซวบอกว่าเมื่อคิดว่าตัวเองสวยที่สุดในงาน
แต่บังเอิญเจอคนที่สวยกว่า

เรียกยอดไลค์แล้วก็รอยยิ้มจากพี่ป้าน้าอาได้หมดใจเลยคุณผู้ชมค่ะ
นี่แหละค่ะเดมี่หนูน้อยผู้สร้างตำนานทุกงานอีเวนต์
เดมี่หนูน้อยร้อยมี